คุณผู้ชมเราไปดูเหตุการณ์การสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะครับ
มีการลอบวางระเบิดนะครับที่หลังสถานีรถไฟจนะที่สงขราจนทำให้ตำรวจนั้นบาดเจ็บสามนายครับ
และเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งนายครับ
นี่เป็นภาพวงจรปิดขณะที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
เกิดขึ้นบนถนนด้านหลังสถานีรถไฟจะนะในพื้นที่หมู่สามบ้านครองลึกตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเย็นเมื่อวานครับ
แรงระเบิดทำให้ตำรวจภูทรจนะที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่ที่บริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุบาดเจ็บสามนายและเสียชีวิตหนึ่งนาย
แล้วก็มีชาวบ้านเป็นผู้หญิงถูกลูกหลงบาดเจ็บอีกหนึ่งคนครับ
ล่าสุดช่วงหัวค่ำเมื่อวานเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดตำรวจภูธรภาคเก้าและชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุรวมทั้งเคลื่อนย้าย
ศพของดาบตำรวจโกศลคงสวัสดิ์ผู้บังคับหมู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษสภ.จะนะออกจากจุดเกิดเหตุแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะเพื่อให้แพทย์นั้นชันสูตรอีกรอบหนึ่งเพื่อความปลอดภัย
ที่ฝ่ายความมั่นคงจะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งในวันนี้ครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าเป็นการสร้างสถานการณ์
โดยเฉพาะในช่วงสุดท้ายก่อนสิ้นสุดเดือนรมดอนหรือว่าการถือศิลอดนะครับของอิสลาม
ด้านญาติของดาบตำรวจโกศลก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
หลังทราบข่าวร้ายแล้วบอกว่าตกใจมากและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าดาบตำรวจโกศลนั้นเป็นคนดีแล้วก็ไม่น่ามาจากไปก่อนวัยอันควรนะครับ
วันนี้ก็จะมีการนำศพนำร่างนั้นกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดถ้ำตลอดอำเภอสบาย้อย

ส่วนชาวบ้านที่บาดเจ็บก็คือนางสาวมุสามณีจันอิอายุ สามสิบสอง ปี
ตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนะนั่นเอง